คุณผู้ชมครับช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศที่จังหวัดสระบุรีกันหน่อย
เขามีวิธีการอาบน้ำแม่ตะเคียนเป็นแม่ตะเคียนตำนานของอำเภอเสาให้
ชาวบ้านนี่นับถือกันมากเลยนะครับไปดูงานประเพณีส่งน้ำพระแล้วอาบน้ำแม่ย่าตะเคียนหรือว่าเสาร้องไห้ครับ
จัดขึ้นในงานสงกรานประจำปีของวัดสูงในอำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรีนะครับทุกวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน
กำเนิดตำนานเสาตะเคียนร้องไห้เพราะว่าไม่ถูกเลือกไปสร้างพระราชวัง
นะเป็นวังของอำเภอเสาไห้แล้วก็อาบน้ำรูปปั้นแม่นางตะเคียนด้วย
เสร็จแล้วเนี่ยก็ร่วมกันส่งน้ำพระครับก็มีชาวบ้านที่เป็นชาวเสาไห้นะแต่ง
ชุดเป็นชุดไทยพวนนะไปร่วมงานครับข้างเลยเพราะว่าหนึ่งปีจะมีแบบนี้
ครั้งเดียวนะครับ ไปต่อกันที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะชาวบ้านท่าสามัคคีนะฮะ
ลาบจากต้นตะเคียนทองยาวสิบเมตรอายุไม่ต่ำกว่าร้อยปีแล้วนะครับ คือ
มีการยกขึ้นมาจากจุดการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำลำชีครับลำน้ำชีนะก่อน
นำไปรักษาเอาไว้ที่วัดใหม่สามัคคีชาวบ้าน
พอรู้ข่าวก็ต้องไปกราบไหว้สิครับไปถ่ายรูป
แล้วก็เอาแป้งไปโรยกันไปหาตัวเลขกันนะฮะ
งวดหน้าก็ยังคงมีความหวังกันอยู่เนี่ยก็
ขาวเลยดูสิมีตัวเลขหรือเปล่านะครับโดยก่อนที่จะ
พบต้นตะเคียนทองต้นนี้ ทีมก่อสร้างสะพานเนี่ยไม่สามารถจะขุดเจาะเสาเข็มได้เลยครับ
ก็เลยทำยังไงดีให้ทีมนักประดาน้ำลงไปสำรวจซิ
มันมีอะไรมันถึงเจาะไม่ได้ แล้วก็ไปเจอท่อนไม้ขนาดใหญ่อันเนี้ยอยู่ใต้น้ำนะฮะ
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เลยใช้เครนยกขึ้นมา
ลิงขาดไปสองรอบคุณผู้ชม ยกยังไงก็ยกไม่ได้ฝนก็ตกหนัก
จนวันที่ ยี่สิบสาม ยกขึ้นมาสำเร็จได้ในเวลา สิบนาฬิกาแปดนาที
อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละชาวบ้านเขาเชื่ออย่างนั้น
ปิดท้ายกันที่เรื่องของต้นไซยักษ์หน่อยครับไปอยู่ข้างสาราการเรียนรู้
ของอำเภอบ้านนาศาลจังหวัดสุราชธานีครับขนาดสิบสามคนโอบคุณผู้ชม
สูงกว่ายี่สิบห้าเมตรมันแผ่กิ่งก้านสาขามามากมายสี่สิบเมตรทีเดียว
ยืนต้นอยู่ใต้ร่มเงามานานกว่าสามชั่วอายุคนนะฮะกลายเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านไปแล้ว
ชาวบ้านเขาก็นับถือเนี่ยเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะเอาดอกไม้ทูบเทียนเอาแพร่สีไปกราบไหว้บูชา
ไปพันเอาไว้แบบนี้ และเชื่อว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่ไซเนี่ยช่วยปกป้องรักษาหมู่บ้านให้ร่มเย็นเป็นสุขได้นะครับ
อันนี้ก็มีเรื่องความเชื่อมาให้ติดตามกันตั้งแต่เช้าตรู่ให้คุณผู้ชมใช้วิจารณญาณด้วยแล้วกันนะครับ